ใจสลายจริงตามด้านหลังเลยนะคะ
ลูกทารกหนูน้อยอายุเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นนะคะ
คุณแม่พาไปฉีดวัคซีนที่ลักษณะเป็นเหมือนอนามัยแถวบ้าน
ปรากฏว่าหลังกลับมาลูกมีอาการผิดปกติ
จนนำไปสู่น้องเสียชีวิตแล้ววัคซีนนั้นเกี่ยวข้องหรือเปล่า

ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปวดใจจริงๆค่ะ
นี่คือหัวใจของคนเป็นแม่นะคะ
รมานจิตทรมานใจมาก

เอาจริงเนี่ยตอนที่คุณแม่กอดน้องเนี่ย
น้องเป็นสภาพแบบไร้ลมหายใจแล้วด้วยนะคะ

ก็โอแล้วก็บอกว่ากลับมานะกลับมานะ
จริงเนี่ยคือคุณพ่อน่าจะอยู่ด้านหลังแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็คือมาถึงที่ห้องของโรงพยาบาลเลย
เหตุการณ์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะคือมันเกิดขึ้น
เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
คุณแม่เนี่ยทราบชื่อคือนางสาววริสาวริสราบัวหอมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แม่เล่าไปร้องไห้ไปบอก ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
แม่พาลูกสาวอายุยังน้อยเป็นทารกค่ะเพิ่งคลอด
เดือนเท่านั้นไปฉีดวัคซีน
เห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าเป็นวัคซีนอะไร

ก็พาไปฉีดที่อนามัยแห่งหนึ่งที่ตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วปรากฏว่าหลังจากรับวัคซีนแล้วก็พาน้องกลับบ้านวันแรกก็ยังดูปกติไม่มีอะไรค่ะจนกระทั่ง
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนต่อมาช่วงบ่าย
เริ่มมีอาการลักษณะตัวร้อนชักเกร็งแล้วก็อาเจียน
ตอนนั้นคุณแม่ตกใจตัดสินใจรีบอุ้มลูกสาวตัวน้อยส่งโรงพยาบาลทันที
มาถึงที่โรงพยาบาลเข้าสู่ห้องฉุกเฉิน
แพทย์พยาบาลพยายามช่วยกันเต็มที่ยื้อชีวิตของหนูน้อย
แต่สุดท้ายไม่สามารถนะคะที่จะช่วยได้
คุณแม่เนี่ยมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งว่าแปลกใจเกิดสาเหตุอะไรกันแน่
เพราะลูกสาวตั้งแต่วันคลอดจนถึงกระทั่งสามเดือนมา
เป็นเด็กที่แข็งแรงดีแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไร
แม่บอกต่อด้วยน้องเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสนะคะ
จนกระทั่งไปรับวัคซีนกลับมาแล้วลูกเนี่ยเริ่มที่จะมีอาการซึมลงเรื่อย
ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับการรับวัคซีนหรือไม่

แต่อย่างไรก็ตามต้องรอผลชนสูตรจากนิติเวศอีกครั้งนะคะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเกิดจากอะไร
ตอนนี้แม่ยังทำใจไม่ได้แล้วรับไม่ได้ที่สูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รักไป
ถึงแม้ว่าลูกสาวคนนี้จะเป็นลูกคนที่สองแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนที่จะเอาร่างของหนูน้อยไปเนี่ย
ตอนมีการนำร่างไปชนสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี
จักรีนรึบดินที่จังหวัดสมุทรปราการ
แม่ก็ยังร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ไม่อยากให้เอาตัวน้องไป

เดี๋ยวรอผลการชนสูตรอย่างเป็นทางการนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะ